เราไปตามต่อกรณีลุงอายุหกสิบเจ็ดปีใช้ปืนยิงเครือยาศที่เล่นเปตองจำได้ไหมคะครับคุณผู้ชมที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ย่านจรรย์สนิทวงศ์ครับของเย็นวันที่สิบพฤษจิกายนที่ผ่านมามีภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงที่เกิดเหตุน
ความคืบหน้าเรื่องนี้พนักงานสอบสวนค่ะสนบางขุนนนท์คุมตัวนะคะนายธุรการยังบรรเทาหรือว่านายหมูผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอาญาตลิ่งชันห้าข้อหานะคะก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนไปในเมืองไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและบุกรุกเคหสถานนะคะท้ายคำร้องฝากขังพนักงานสอบสวน
ค้านการประกันตัวเพราะนี่เป็นคดีอุกชะกันค่ะในหมูเนี่ยตอนที่ไปขึ้นรถควบคุมบอกว่าวันเกิดเหตุเขาถูกด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายเขาบอกเขาถูกด่าก่อน

คำนี้ค่ะที่เขาบอกว่าเป็นคำพูดจี้ใจดำเขา
เพราะว่าเขาเคยอาศัยอยู่ที่วัดจริง
ก็เลยเรียกว่าทำให้เขาก่อเหตุครั้งนี้ขึ้นนะ
ยืนยันบอกไม่ได้มีเจตนายิงให้ถึงชีวิต
เนื่องจากไม่ได้ยิงมาหลายปีแล้วนะคะ
อยากฝากขอโทษผู้เสียชีวิตอยากเอาเงินไปช่วยงานศพ
ส่วนประเด็นที่คาดกันว่ามีข้อพิพาทเรื่องที่ดิน
จนมาก่อเหตุหรือเปล่ายอมรับว่ามีปัญหาเรื่องนี้ก่อนหน้านี้จริง

ซึ่งเขาตั้งใจจะไปพูดคุยไกล่เกลี่ยกันในวันนั้น

แต่กลับมาเกิดเหตุด่าทอและกระทบจิตใจ

ก็เลยทำให้บันดาลโทษะแล้วก็ก่อเหตุยิงขึ้นค่ะ

ช่วงหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่า
มันมีคำพูดที่เป็นคำพูดจี้ใจดำของเขา
ทะเลาะกันนะคะแล้วมีคำพูดจี้ใจดำ
ทำให้เขาเกิดบันดาลโทษะแล้วก่อเหตุขึ้น
ทีมข่าวเราได้คลิปเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นนะคะ
อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ไปพร้อมกันค่ะ
ขอโทษแต่ไปแจ้ง ขอโทษแต่ไปแจ้งความ หมายความว่ายังไงวะ มึงยิงปืนขู่เขามึงขู่จะฆ่าเขา โถ่ไอ้บ้า เฮ้ยไปคุยเขาทำไมเออปล่อย
ฐานมีหมดแหละ แม่ครูมาแย่งขึ้นศาลรับสารภาพ ไปไปไป โอ้ยไอหมาวัด ไอหมาวัด ไม่ใช่หมาวัด หมาวัด เรียกหมาวัดใครว่า มึงว่าใครหมาวัด พอแล้ว พอแล้ว ไม่ว่าเราหรอกมีใครก็กล้าว่า ใครหมาวัด กูก็ของขึ้นกัน

มีคำว่าไอ้หมาวัดไอ้หมาวัด
แล้วในหมู่ผู้ก่อเหตุบอกคำนี้แหละที่ไปจี้ใจดำเขา

ดูคลิปจากมือถือของปองภูมิฮะ

หลังจากที่เขาถ่ายคลิปนี้นะครับ
เขาส่งให้ตำรวจแล้วส่งให้พี่หนุ่มกัญชัย
พี่หนุ่มกัญชัยกรุณาส่งมาให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ

เขาจะไม่ขับรถเข้าไปในพื้นที่ที่กลุ่มญาติ

เพราะที่ผ่านมาหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งมาตลอด

เขาจำเป็นจะต้องเอารถเข้าไปจอดในบ้าน

ตอนนั้นเขาบอกเขาทำอะไรไม่ถูก
คิดได้แต่ว่าเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป

และอยากจะไปขอขมาศพแต่ก็ไม่กล้า

เขากับแม่ก็ไม่ได้กลับไปที่บ้านหลังดังกล่าวอีก
ด้านนายกฤษณะนะครับทนายความนะครับ
เตรียมนำหลักทรัพย์มูลค่า ห้าแสน บาทนะครับ
เพื่อขอปล่อยตัวในหมูเป็นการชั่วคราว
ซึ่งจากการให้ปากคำกับตำรวจเมื่อคืนนี้
ในหมูยอมรับในบางข้อหาแล้วปฏิเสธในบางข้อหา
รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เรื่องการนำเงินไปช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตด้วย
โอ้โหเรื่องนี้ยังต้องดูความคืบหน้ากันอีกนะครับ
ไม่ได้จบง่ายแล้วฮะเรื่องนี้ครับ
อยากจะต่อเรื่องความรุนแรงอีกสักเรื่องหนึ่งนะ